ก็ออกมาเปิดเผยครับว่าผู้สมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐรายนี้

ต่อกรณีการเลี่ยงภาษีของนายทรัมป์พบว่าผู้มีสิทธิ์ลงคะแนนส่วนใหญ่มองว่า
เป็นหน้าที่ของพลเรือนอเมริกันทุกคนนะครับ
แสดงให้เห็นนะครับว่าผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งชาวอเมริกันส่วนใหญ่
ราวร้อยละแปดสิบหก เห็นว่าการจ่ายภาษีเป็นหน้าที่ของพลเมืองสหรัฐทุกคน
รวมถึงผู้สนับสนุนนายโดนัลด์ทรัมป์อีกราวร้อยละ เจ็ดสิบเก้า ก็เห็นตรงกันด้วย
นอกจากนี้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งร้อยละเจ็ดสิบสามคิดว่านายทรัมป์
ควรเปิดเผยข้อมูลเรื่องภาษีต่อสาธารณะ
ขณะเดียวกันอีกร้อยละ ห้าสิบเจ็ด เชื่อว่าผู้สมัครจากพรรครีพับลิกัน

ขณะที่อีกร้อยละสามสิบสามเชื่อว่านายทรัมป์ไม่สามารถเปิดเผยข้อมูลดังกล่าวได้
เนื่องจากอยู่ระหว่างการตรวจสอบบัญชี

เสียภาษีของนายทรัมป์ที่ชี้ว่า
ทรัมป์อาจจะหลีกเลี่ยงการจ่ายภาษีมานานเกือบ สิบแปด ปี
การใช้ประโยชน์จากช่องว่างทางกฎหมาย
ด้วยการอ้างว่ากิจการขาดทุนราว สามหมื่นสองพัน ล้านบาท

ส่วนความเคลื่อนไหวของในทรัมป์ในวันนี้นะครับ

ตัวเขาเองเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านธุรกิจที่อยู่รอด
ซึ่งจะมาช่วยกรอบกู้ประเทศที่กำลังสวนเซ
ต่อกรณีการใช้อีเมลส่วนตัวของนางฮิลาลีคลินตัน
ระหว่างดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีต่างประเทศ
ส่วนนางฮิลลารีก็ออกมาแสดงความคิดเห็นต่อกรณีการเผยแพร่ข้อมูลภาษีของนายทรัมป์นะครับ
ว่านายทรัมป์ใช้ประโยชน์จากทุกภาคส่วน
รวมถึงกฎหมายภาษีอเมริกาธุรกิจขนาดเล็ก
รวมถึงผู้รับเหมาเพื่อหลีกเลี่ยงการจ่ายภาษีในอดีต
ด้วยการจัดอันดับผู้เข้าแข่งขันหญิงในรายการจากขนาดหน้าอกของพวกเธอ
แล้วก็พูดถึงผู้หญิงที่เขาต้องการจะมีเพศสัมพันธ์ด้วย
ทั้งอดีตพนักงานบรรณาธิการและผู้เข้าแข่งขัน ที่ก็ได้เปิดเผยถึง
พฤติกรรมหยาบคายของเจ้าของรายการดังกล่าว
โดยระหว่างการดำเนินรายการของซีซั่นหนึ่งนะครับนายทรัมป์ก็ได้บอกให้ผู้เข้าแข่งขันหญิง
ใส่ชุดกระโปรงที่สั้นกว่านี้
รวมถึงการที่ให้ผู้หญิงหมุนตัวไปมาด้านหน้า
เพื่อจะได้มองหุ่นของพวกเธอแบบชัด
ขณะที่ทีมหาเสียงของนายทรัมป์ก็ออกมาปฏิเสธข้อกล่าวหาดังกล่าวแล้วนะครับ

ขณะเดียวกันก็ได้จ้างพนักงานหลายร้อยคนในช่วงหลายปีที่ผ่านมา
และลูกจ้างจำนวนมากก็ให้การสนับสนุนนายทรัมป์เป็นอย่างดีครับ